คลิปหนึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
เป็นกรณีรถคันหนึ่งนะคะจะกลับรถในจุดที่เขาห้ามกลับรถ
รถอีกคันนึงเขาขับมาถูกต้องตามกฎจราจร
เขาก็ไม่ยอมให้รถคันนั้นลักไก่กลับรถก็เลยบีบแร่โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
หลังจากบีบแรร์แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปนะคะ
เป็นเหตุการณ์ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เองค่ะ
เจ้าของคลิปวิดีโอเป็นหญิงสาวรายหนึ่ง
กำลังกลับรถบนถนนพุทธมณฑลสายสองช่วงก่อนถึงสี่แยกทศกัณฐ์
เพื่อมุ่งหน้าไปยังฝั่งทางคู่ขนานบรมราชชนนี
ไปเจอกับรถมิซูบิชิปาเจโร่
กำลังเปิดสัญญาณไฟคาดว่าเตรียมจะลักไก่สวนเลนกลับรถค่ะ
เพราะว่าจุดดังกล่าวกลับรถได้ฝั่งเดียว
สาวรายนี้ไม่ยอมบีบแตรไปสองครั้งหลังจากนั้น
รถมิซูบิชิปาเจโร่ก็แสดงความไม่พอใจด้วยการขับรถในลักษณะกีดขวางนะคะ

รถปาเจโร่ก็ขับรถแบบไม่พอใจ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันหญิงสาวที่เขาบอกว่าเขาบีบแตรไปนะคะ
เนี่ยค่ะปาเจโร่ก็มาขับปาด
เนี่ยค่ะปาดในลักษณะแบบนี้
คือคนที่อยู่ในแถวนั้นเขาบอกว่าจุดกลับรถบนถนนพุทธมนตรสาย
โดยเฉพาะจุดดังกล่าวเนี่ยคนลักไก่กันเยอะค่ะ

ทั้งที่จุดกลับรถที่ถูกต้องอยู่เลยไปไม่ถึงกิโลนะคะ
ฝ่ายงานจราจรสถานีตำรวจนครบาลศาลาแดงเปิดเผยกับทีมข่าวว่าที่ผ่านมา
ตำรวจก็ยืนกวดขันอยู่เป็นประจำ
ก็มีรถจักรยานยนต์ลักไก่กันเยอะเลย
ต้องยอมรับว่าพอไม่มีเจ้าหน้าที่ก็มักจะมีคนไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
รถเล็กรถใหญ่ทำผิดกันอยู่บ่อย
ถ้าพบความผิดซึ่งหน้าผู้ขับขี่จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจร
ข้อหาฝ่าฝืนเครื่องหมายห้ามกลับรถมีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท
ก็มีผู้ใช้งานรายหนึ่งค่ะอ้างว่าเป็นเจ้าของรถคันนี้
แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ขับมีคนเอารถไปใช้
ซึ่งคนขับยอมรับว่าทำผิดจริงก็ออกมาขอโทษคู่กรณีนะคะ